พาคุณผู้ชมไปดูนาทีชีวิตของสี่คนนี้ใน

ตู้ทึบเหมือนกันชนท้ายปึ้งเข้าไป

ต้องบอกว่าหวิดตายหมู่คุณผู้ชม

นี่ค่ะนี่คือหนึ่งคนที่ช่วยขึ้นมาได้เป็นผู้หญิง
คือเธออยู่ในอาการแบบตกใจอย่างหนักอะ
คือพูดไม่เป็นภาษาเลยนะกรี๊ดอย่างเดียวค่ะ
แล้วก็มีอาการเหมือนแบบจะอาเจียนด้วย
แต่ที่ได้ยินเสียงกู้ภัยพูดคืออีกคนที่หมดสติอยู่ไหน

เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยช่วยขึ้นมาได้ก่อนละสอง

ผู้ชายสองคนขึ้นมาได้แล้วผู้หญิงคือคนที่สาม
แต่เหลือผู้ชายอีกคนติดอยู่ในรถคันนี้แล้วเห็นสภาพรถไหมคะ

ดึงแล้วพลิกรถให้มันกลับมาเป็นแบบคว่ำปกติก่อน
แล้วก็รีบเอาคนขับออกมาให้ได้เนี่ยเห็นไหมคะ
ต้องช่วยกันลากแล้วก็พลิกรถให้กลับมา

เพราะ ว่าส่งโรง พยาบาลในอาการสาหัส ต้องแสดงความเสียใจด้วย

ใช่ค่ะนี่คือคนที่รอดขึ้นมาสองคนแรกอะค่ะ

กระบะคันนี้เนี่ยบหหกหกศูนย์เจ็ดระยองสีแดง
ถูกชนท้ายแล้วก็พลิกคว่ำตกลงไปที่หนองน้ำข้างทางค่ะ
ซึ่งเราได้คุยกับคุณวิศนุสิริพัฒน์

คนนี้เขาเป็นเจ้าของรถตู้ที่ขับรถตู้ไปรับพนักงาน

กระบะตู้ทึบชนท้ายกระบะสีแดง
กระบะสีแดงก็เลยเสียหลักไปเฉียวรถตู้เขา
ก่อนที่กระบะสีแดงจะพุ่งลงคลองไปหงายท้อง

เขาพอโดนเฉียวปุ๊บเขารีบจอดรถแล้วโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เลย
เพราะเห็นว่ากระบะคันนี้ตกคลองแล้วจมลงไปหงายท้องแบบนี้
ส่วนรถคันก่อเหตุคันแรกที่มาชนท้ายเลยเนี่ย
ขับหนีค่ะหนีไปเลย
แต่โชคดีพลเมืองดีที่เขาขับอยู่บนถนนเส้นเดียวกัน

ขับตามเลยไล่ตามแล้วสุดท้ายก็สกัดให้หยุดเอาไว้ได้ อ่า
รถคันที่ชนเป็นกระบะตู้ทึบทะเบียนสอง
ทพุเท่าสศหนึ่งหนึ่งห้ากรุงเทพ

ใช่แล้วนี่ด้านข้างฉีกออกมาขนาดนี้ค่ะ

หนีมาเลยจังหวะที่พลเมืองดีเขาขับตบไฟ

คนขับรถคันนี้คือนายธนกฤษอายุห้าสิบสองปี
พอพลเมืองดีเข้าไปสอบถามเขาพูดจาวกวนคนนี้คนนี้
พูดจาเหมือนวกวนอะเหมือนเหมือนคนเมาอะค่ะ

มันก็เลยทำให้เสียหลักอะไรยังไงแบบนี้นะคะ
คุยกับนายชัยนรงเพลิงสงเคราะห์เขาบอกว่า

กระบะตู้ทึบคันนี้เขาเป็นผู้เห็นเหตุการณ์นะ
ตู้ทึบคันนี้พยายามจะแซงซ้าย

แซงขวาได้ใช่ไหมแต่เขาแซงไม่พ้น

อันนี้คือเห็นไหมเขาเป็นเขาแซงขวา

ใช่ แต่เขาพยายามจะแซงซ้าย

อันนี้ตอนที่พลเมืองดีตบไฟแล้วพยายามขับไล่ตามมาบอก

ดูนะคะนี่จังหวะจังหวะที่ขับแซง
ชนมาแล้วชนมาแล้ว จังหวะไล่ตามขออภัยจังหวะไล่จับ
ตอนที่ไล่ตามมา มันชนแล้วหนีมามันชนแล้วหนีมา นี่นี่นี่ ก็ตะ

คันก่อเหตุจะแซงรถตู้ จะแซงซ้าย ครับ
แซงไม่พ้นเลยเปลี่ยนไปแซงขวา
พอแซงขวาออกไปปุ๊บเจอกระบะสีแดงคันหน้า

ไม่ได้ดูแล้วก็เลยเกิดเป็นเหตุแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ตอนที่จอดข้างทางเสร็จปุ๊บเนี่ย
คนในรถของคันที่ชนกระบะตู้ทึบอะค่ะ
เปิดกระจกออกมาบอกว่าไม่ได้หนีพี่ไม่ได้หนี

ใส่เสื้อผ้าอยู่ เขาบอกกำลังใส่เสื้อผ้าอยู่
แล้วจังหวะตอนที่คนขับลงมา
ลักษณะคือเหมือนกำลังแบบรัดเข็มขัดกางเกงแล้วเสื้อไม่ได้ใส่
เอาแล้วทำอะไรอยู่ในรถตอนขับรถน่ะ

หนูก็ใส่เหมือนกันเนี่ยที่เขาใส่เสื้อผ้าอยู่

คุยกันดีๆพี่คุยกันดี อะไรครับ เดี๋ยวมันไม่ได้หนี ไม่เรื่องของเรื่องเมื่อกี้ ยังไงครับ ไม่ได้หนี

ทำไมพี่ไม่จอดตั้งแต่ตรงนู้น
ผมถามว่าเขาวิ่งขนาดนั้น
ผมรู้แต่พี่ชนเขาลงไปข้างทางนู่นเลยนะ

เอาแล้วอะไรอะ

กำลังใส่กางเกงกำลังใส่เข็มขัดอยู่จริงด้วย

เขาบอกไม่ได้ผมไม่ได้ชนนะผมไม่ได้ชนนะนะ

แต่เขาโดนกระบะคันสีแดงที่ตกลงไปในคลองปาดหน้า

นี่คือสิ่งที่เขาพูดนะคะ
ไม่เป็นไรตำรวจบอกเอ้าขออนุญาตนะครับ

เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอลเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ

ว่าอาการสาหัสบ่ายสองโมงวันนี้

ค่ะ เขาตกคลองเลยแล้วไม่ช่วยด้วยนะ